ก็เรื่องของไฟประดับของกรุงเทพมนาคม
ใช่ถึงไฟจะถูกถอดออกไปแล้ว
แต่เรื่องราวยังคงอยู่เหนียวแน่นเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดค่ะที่ปรึกษาของผู้ว่ากทมนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ย
เรียกร้องเลยบอกว่าอยากให้มีการเปิดเผยหลักฐาน
บอกว่ามีมูลในเรื่องของการรับเงินใต้โต๊ะ
ในเรื่องของการจัดโครงการไฟประดับลานคนเมืองนี้จริงนะคะ
ส่วนทางด้านของนายวิราจันพิทักษ์ค่ะ
สายวันนี้บอกเลยว่าจะมีการแถลงรายละเอียด

คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเอาผิดรองผู้ว่ากอทมด้วย
มือปราบทุจริตนายนี้ยังคงทำหน้าที่อยู่นะฮะ
เนื่องมากนะคะสำหรับนายวิราชจันทรพิทักษ์
อดีตสสกมพักประชาธิปัตย์ค่ะ
ก็บอกเลยว่าเตรียมที่จะยื่นร้องเพิ่มเติม
ต่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.
ให้เอาผิดกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสองคนด้วย
ในกรณีที่เป็นผู้ลงนามอนุมัติโครงการ
ค่าใช้จ่ายการประดับไฟตกแต่งลานคนเมืองของกรทม.
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้เกี่ยวข้องไปแล้วค่ะ
รวมถึงอยากจะขอให้ตรวจสอบเพิ่มเติมกรณีที่กทมลงนามอนุมัติให้บริษัท คิวริโอ ทัวร์แอนด์ทราเวล จำกัด
ผู้ที่ประมูลโครงการนี้จัดซื้อโครงการอื่นอีก
โดยสายวันนี้นี่แหละค่ะจะมีการแถลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ

บอกว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ในการปลดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์

ต้องดำเนินการให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
กับกรณีที่ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสอง
สั่งพักงานผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ
หรืออปทองค์กรปกครองท้องถิ่นนะ

เขาบอกว่าอปทบ้านนอกโดนยังโดนพัก
คือพอมีข้อกล่าวหาปุ๊บพักเลยทันที

พบว่าไม่ทุจริตก็ค่อยคืนตำแหน่งให้
ใช่เพราะฉะนั้นก็คืออยากที่จะให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน

นายกเองยังเคยพูดเลยว่าแค่สงสัยก็ต้องลงโทษแล้ว
นะครับก็เลยกลายเป็นมีคำนี้มาอีกแล้ว
สองมาตรฐาน ออกจากปากของมือปราบทุจริตคนนี้นะฮะ
ค่ะด้านของนายอัธวิทย์สุวรรณภักดี
ที่ปรึกษาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็โพสต์ข้อความผ่านเพจ
อัธวิทย์สุวรรณภักดีปชปนะคะ
ก็โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่สตงชี้มูลความผิด
โครงการค่าใช้จ่ายในการประดับตกแต่งลานคนเมืองนี่แหละ
บอกว่าหากมีคนรับเงินใต้โต๊ะเรื่องนี้แล้วยังนิ่งเฉย
ในขณะที่กรทมโดนถล่มก็ถือว่าเป็นคนไม่ดี
พร้อมเรียกร้องให้บริษัทคิวริโอทัวร์แอนดทราเวลจำกัด
ออกมาเปิดเผยเลยคุณจ่ายใต้โต๊ะให้ใครหรือเปล่า
รวมถึงขอให้เพื่อนร่วมงานในกรทมช่วยแจ้งด้วย
ใครรู้อะไรมีเบาะแสอะไรแจ้งมาเลย
อย่าปล่อยให้คนไม่ดีทำให้กรทมพัง

นายประยงปริยาจิตเลขานุการศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าสอตชก็บอกนะคะว่า
ณตอนนี้นะยังไม่ได้รับการประสานงานจากสตช.
ในเรื่องของการส่งเอกสารข้อมูลการทุจริตโครงการนี้มาให้

โดยเมื่อไหร่ที่สตงส่งข้อมูลมา

ไม่ได้ว่าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ได้ทันที
เพราะว่าต้องดูด้วยว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้

ไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหรือสร้างความวุ่นวายต่อพยานหรือเปล่า
ซึ่งถ้ากรณีนี้มีปัญหาก็ต้องเสนอใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ
เรื่องนี้สตชยืนยันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ที่มีกระแสมาบอกว่าใช้มาตราสี่สิบสี่
สิสตชก็บอกแล้วต้องดูก่อนต้องพิจารณาก่อน

วิราชจันพิทักษ์จะแถลงรายละเอียดต่าง
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีคำพูดออกมาแบบนี้ว่า
กอทมไม่ได้มีการทุจริตแค่เรื่องเดียว

การซื้อเครื่องจักรกลราคาแพงและใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า
เกือบ๕๐๐๐ตัวของกรุงเทพมหานคร
ซื้อเปียโนให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ไทยนะ
ถึงการผูกขาดของบริษัททัวร์ก้อย
ที่จัดทัวร์ให้ผู้บริหารกอทม.
สกและก็สขสมาชิกกรุงเทพ
แล้วก็สมาชิกเขตอีกนะครับ

ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้รอนะครับ
รอเพราะว่าข้อมูลของนายวิราชเอง

จะถูกส่งไปให้ทางปปชนะครับ

ของพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เป็นประธานอยู่
ในการตรวจสอบซ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง

ว่าตอนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการบอกว่า
ใครผิดใครถูกนะครับดังนั้นจะมาหาว่าทางกรทม.
หรือใครผิดก็ตามโดนฟ้องกลับนะครับ